ยังไม่หมดนะคะยังมีบรรยากาศอีกหลายพื้นที่
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปเกาะติดบรรยากาศกัน
ไปที่อำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเซาดีกว่านะคะ
คุณเศรษฐาโสรินค่ะก็นำบรรยากาศของการเสี่ยงโชค
ที่นักบรรดาเสี่ยงโชคนี้นะคะ ไปตระเวนหาเลขเด็ดๆกันเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอสนามชัยเขตตำบลลาดกระทิง บ้านกมเจ็ดชาวบ้านที่นี่เขาให้ความ
รพนับถือศาลเจ้าพ่อโดที่ตั้งอยู่ริมถนนสายสนามชัยเขตวังน้ำเย็น โดยรถที่วิ่งผ่านไปมาจะบีบแต่อย่างไม่ขาดสาย เพื่อขอให้เดินทางปลอดภัยเมื่อผ่านถึงจุดนี้ คุณลุงประ
เพิ่มสินหนึ่งในผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านแห่งนี้เล่าถึงประวัติของศาลเจ้าพ่อโด
ว่าแต่เดิมทีเป็นเพียงสารไม้เล็ก
ที่ชาวบ้านช่วยกันตั้งขึ้นมาให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
เพราะบริเวณจุดนี้จะชอบเกิดอุบัติเหตุขึ้นอยู่เป็นประจำ

จะมีก็แต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
คนในหมู่บ้านนี้เมื่อเดินทางไปไหนมาไหน
ก็ต้องบอกเจ้าพ่อโดให้ปกปักรักษาคุ้มครอง

มีความเชื่อค่ะว่าท่านคุ้มครองแบบชาวบ้าน
ในกิโลเจ็ด บริเวณนี้

โชคลาภท่านก็ให้นะคะเป็นบางคน
เคยค่ะแต่ถ้าออกไปแปดริ้วไปอะไร
ว่าไปแปดเลี้ยวนะคุ้มครองด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

จากเรื่องขอให้ปลอดภัยในการเดินทางแล้ว

นิยมมาขอโชคขอลาบจากเจ้าพ่อโดเป็นจำนวนมาก
นายทงชัยจันแก้วหรือลุงจั๊ว
เป็นอีกผู้หนึ่งที่เคยมาบนบานสารกล่าว
ว่าอยากได้บ้านหลังนี้มาเป็นของตัวเอง
ซึ่งอยู่ตรงข้ามศาลเจ้าพ่อโด
จัวเล่าว่าเดินมาดูบ้านหลังนี้ทุกวัน
ด้วยความหวังอยากจะเป็นเจ้าของ
แต่ก็มีเพียงรายได้รายวันขั้นต่ำ
ที่ได้จากการรับจ้างทั่วไป
ตัดสินใจเดินเข้ามาขอกับเจ้าพ่อโด
ว่าทำอย่างไรถึงจะได้เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้
แต่อยู่ลุงจัวก็มีเงินก้อนใหญ่
ที่สามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้อย่างสบาย
ฐานะเรานะอาชีพรับจ้างเขาโห
เงินใกล้ๆล้านนี่ก็คงจะลำบาก
สำหรับเราอะนะใจคิดอยู่อย่างนั้น

มาอยู่ในรูปแบบไหนเราก็ไม่รู้แต่อยากมาอยู่อะ
เลยก็มานี่แหละมาบอกเจ้าพ่อแหละ

บอกว่าแล้วพ่อเนี่ยผมอยากมาอยู่บ้านหลังนี้
ทำยังไงจะได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย
ก็เคย มาจุดทูปบอก
คุณผู้ชมครับผมและทีมข่าวก็ไม่พลาดเหมือนกัน
ที่จะลองขอโชคลาภจากเจ้าพ่อ
หลังจากถวายเครื่องเส้นไหว้เจ้าพ่อแล้ว

เพื่อจะมีโชคลาภกลับไปฝากแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
แต่อย่ารอให้แต่โชคลาภวาสนาเข้ามาอย่างเดียว
จนไม่เป็นอันทำมาหากินกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ ชาวบ้านที่มาขอพรหรือมาบนบานศาลกล่าวกับเจ้าพ่อโด

ชาวบ้านมักจะกลับมาด้วยการแก้บน

ทำให้ศาลแห่งนี้เต็มไปด้วยประหลัดขิกนะครับ
และอย่าลืมนะครับ เล่นกันแต่พอสนุก

เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ